อีกหนึ่งรายการครับน่าสนใจแล้วก็แฟนๆวอเล็กบอลติดตามกันมาก

เป็นการแข่งขันนะครับที่ ทีมสาวไทยนะครับ
แพ้กับเซอร์เบียมาก่อนแล้วก็มาเจอกับทางโปแลนด์นะครับ
เริ่มตั้งเกมดีขึ้นแล้วก็เป็นฝ่ายเปิดเกมลุกได้ดีกว่าครับ
โปแลนด์ก็เอาชนะได้เซตที่สองกับเซตที่สาม
ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง และ ยี่สิบแปด ยี่สิบหก
ทำให้ทีมไทยเนี่ยพลิกกลับมานำสองต่อหนึ่งเซตนะครับ
จากนั้นนะครับเซตที่สี่เจ้าถิ่นก็กลับมาฮึดสู้นะครับ
เอาชนะไปได้ตีเสมอนะครับสองต่อสองเซต
และเซตที่ห้าเซตตัดสินครับโปแลนด์ปิดเกมชนะไปสามต่อสองเซตครับ
สกอร์ทั้งหมดนะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบแปด ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม แล้วก็ สิบห้า สิบเอ็ด นะครับ
สูสีทุกเซตครับโดยเกมนี้ออนอุมาสิทธิรักษ์นะครับ
แล้วก็มาวิน่าสมาซิกนะครับของโปแลนด์เนี่ย
ก็ทำแต้มสูงสุดคนละสามสิบคะแนนเท่ากัน
สาวไทยนั้นแพ้สองเกมรวดเก็บได้หนึ่งคะแนน
หมดลุ้นในการเข้ารอบสุดท้ายโอลิมปิกจากสนามนี้แน่นอนแล้วนะครับ
แต่ว่าไทยยังมีลุ้นโคต้าโอลิมปิกในการแข่งขันรอบคันเลือกของโซนเอเชีย
ซึ่งเราเน้นอยู่แล้วนะครับในช่วงเดือนมกราคมปีหน้า
แล้วก็วันนี้อย่าลืมติดตามนะครับวอเล็กบอลชายครับ
อายุต่ำกว่า ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียครั้งที่สามที่เมียนมา
เป็นเจ้าภาพทีมไทยอันดับสี่จากครั้งที่แล้วนะครับ
แล้วก็ชมบันทึกการแข่งขันได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับ